ยาสีฟันสมุนไพรสกัดบริสุทธิ์คอบาเดนโฉมใหม่
เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสก

ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าพร้อมอยู่แล้ว
วันนี้ตีแสกหน้าเรื่องการค้ามนุษย์ที่สถานบริการอาบอบนวดนาตรี
ตอนนี้ก็คงจะได้เห็นข่าวล่าสุดแล้วนะคะ
ครับคุณนิวครับเรื่องอา บอบนวดเดี๋ยวถามผมเถอะครับ ค่ะ

แสกหน้าตีถูกจุดถูกคน
แต่จริงผมต้องขอขอบคุณมูลนิธิเอ็นเวเดอร์
เป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไรแล้วก็เคยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นิวซีแลนด์

ที่การจับนาตาลีเนี่ยเด็ก หนึ่งร้อยสิบเก้า คนมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด สิบ กว่าคน

ตำรวจห้วยขวางไม่ทราบเหรอครับ
ในพื้นที่ห้วยขวางมีอาบอบนวดในถนนรัชดาอยู่มากมาย

บชนต้องส่งคณะกรรมการไปตรวจ

เอ็นเวเดอร์เนี่ยผมต้องขอบคุณสาธุ
ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ทำไมคะ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าไม่มีเอ็นเวเดอร์

และและคุณดิวทราบไหม
ว่าการค้ามนุษย์เนี่ยโทษมันหนัก

ขนาดเจียแขกโดนไปสิบเจ็ดปี
ผู้จัดการโดนยี่สิบห้า ยี่สิบหกปี
ถามว่านี่ขนาดลดครึ่งนะ
รับสารภาพนะครับ เอาละเที่ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ค่ะ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่แล้ว

ค่ะ แต่ผมก็ได้ดูข่าวครับ
แล้วผมก็ได้เห็นข่าวว่าเอ๊ะมันโดน
จริงมันน่าจะโดนมาเสียนานแล้ว
เพราะเรื่องนี้ใครเขารู้กันทั่ว
ค่ะ แต่ตำรวจห้วยขวางตอนนั้นไม่รู้
สนที่กำลังบอกให้กับกรมการปกครองเข้าไปจับ
ก็จะพบแล้วครับว่ามีเด็กอายุต่ำ

โดยปกติเนี่ยก็จะมีการขายกันล่ะครับ

เปิดบริสุทธิ์ห้าหมื่นบ้างแปดหมื่นบ้างแสนนึงบ้าง

พอได้เสร็จแล้วเด็กต่างเหล่านี้ก็จะถูกขนย้าย
เอาไปขายตามต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่หัดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ต

จริงอันนี้คือเด็กคนนี้ถูกโละไปขายที่ประจวบคีริขัน
ดังนั้นมูลนิธิเนี่ยก็ไปจับถูกที่ประจวบ
ก็สืบเด็กคนนี้ก็รับว่าเคยทำงานอยู่ที่นาตาลี
พอทำงานอยู่ที่นาตาลีก็มีการย้อนลอยสืบมาว่า
ไปทำงานดาตรีทำงานกับใครชื่ออะไร
มูลนิธิได้ข้อมูลปุ๊บก็แจ้งให้กับ
ไม่ไว้ใจตำรวจแล้วพูดง่ายต้องไปแจ้งกรมการปกครอง
แล้วก็มาจับณวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้า
สารท่านก็ทำงานรวดเร็วจริงนัด
แต่ว่าจำเลยชิงสารภาพซิก่อน

ไม่ต้องไปปฏิเสธไม่ต้องอะไรหรอกครับ

อย่างที่ผมบอกสู้ติดแน่แพ้ติดนาน
ก็รับ สารภาพแล้วครับมันก็ ติดพอประมาณ ค่ะ ค่ะ

และก็เลียงกระทงลงโทษ
แต่ละคนเนี่ยโทษยาวนานไม่เหมือนกัน

เบรกถัดไปผมจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ติด

เพราะว่าจะมาเรียงกระทงให้เห็นว่าสารท่านลงยังไง
เพื่อเป็นตัวอย่างไอ้พวกเชียร์แขก

ไม่ใช่แค่เรื่องของบทลงโทษ

ยังมีเรื่องของบัญชีสวยด้วย

ว่าไปยังไงทำไมถึงมีคนนี้ได้คนนั้นได้
ท้ายสุดทำไมมันถึงลงมีชั้นประทวนอยู่ สามสี่ คนเท่านั้นเอง
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมตีแสกหน้าเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตี

ค้ามนุษย์เป็นปัญหาระดับชาตินะคะ

โดยเฉพาะที่ประเทศไทยถูกจัด

เราดีขึ้น นะครับดีขึ้นนิดนึง

ทีนี้อย่างนี้ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ค้ามนุษย์นะครับเปิดอาบอบนวด
ผมก็เคยเปิดแต่เด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยโดน

โดนคุกฮะคุกโดนกันไปโอ้โหแปดข้อหา
แต่ละคนเนี่ยโทษจำคุกแตกต่างกันแล้วมีตัวเลขแปลกที่ไม่เข้าใจคุณ ชูวิทย์ครับ
คือประชาชนอาจจะงงถ้ามันยี่สิบห้าปีทำไมยี่สิบห้าปีสิบสองเดือน
ทำไม ไม่ นับไปอีก ปีหนึ่งไปเลยใช่ ค่ะ ทำไม ไม่ยี่สิบหกปี ถูกไหมครับ และเมื่อรับสารภาพลดครึ่งหนึ่งศาลลดเป็นเป็นสิบเอ็ดปียี่สิบสี่เดือน
ทำไมไม่สิบสามปีทั้งที่สิบเอ็ดปียี่สิบสี่เดือนก็คือสิบสามปีของกึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบหกปีแล้วครับ
เดี๋ยวผม จะแจงรายละเอียดของข้อหาและจำนวนปีให้ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงนะครับคุณนิวทราบไหมครับว่าโดนไปอะไรไปอีก
เงินอีกเจ็ดร้อยสี่สิบล้าน โกลักนี่โอ้ โหอายเลยป่านี้ไปอยู่ปอยเปตกุ้มชัยตาย อันนี้ก็ยึดไปเลย ค่ะ
ก็ยังหลบหนีอยู่ค่ะ ตอนนี้ อยู่ปอยเปตอยู่กับ ลูกชายเอาเมียไปสองคน
อยู่ที่ปลอยเป็ดอยู่ไปไม่มีความสุขแล้วครับเพราะเงินทองอะไรโดนยึดหมด
เงินอะไรเนี่ยทรัพย์สินเจ็ดสิบล้านมันเป็นที่ดินฮะ

ไร่ มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านชลบุรีระยองลาดพร้าวสองงานสี่งานหนึ่งไร่
โดนยึดหมด มูลค่า เจ็ด ร้อยสี่สิบล้านหามาทั้งชีวิต แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับ ทรัพย์สินมีค่าทั้งหลาย แหล่ตอนนี้ โอ้โฮ
ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวจะหาว่าผมไปกลั่นไปแกล้งนี่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย
คือโกลักเนี่ยผมรู้จักนะก็เคยเคยไปให้ข่าวว่าตรงข้ามสร้างไอ้อะไรนะเอไลน่า
อบนวดอีกที่หนึ่งถนนรัชดาเหมือนกันอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเตรียมอุดมรัชดาบอกไปเปิดได้ยังไง

ผมพูดไปพูดมาก็เปิดไม่ได้ตอนนี้เปิดได้อีกแล้ว
เอาละครับตรงนี้เนี่ยเราให้ข้อมูลไป

ก็ไอ้นั่นมันจะเก็บไว้มันก็มีแต่ลดราคาเพราะมันเป็นรถ
ส่วนที่ดินเนี่ยยิ่งเก็บมันยิ่งขึ้นไม่ต้องรีบขาย
อันนี้แตกต่างกันเรื่องของทรัพย์สินที่ยึดมา
ทรัพย์สินที่ยึดมาถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าลด
ทางราชการเขาก็ต้องรีบขายออกไปเก็บไว้ก็เป็นภาระ
ค่ะ ค่ะ ราคาก็ลดลง มีรุ่นใหม่มีอะไรใหม่มา

ยิ่งเก็บราคายิ่งขึ้น
ดังนั้นผมจะตีให้ดูครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ตีให้ดูว่าข้อหาที่โดนนั้นมีอะไรบ้าง

จำเลยแต่ละคนนะผู้จัดการ
อันนี้เป็นผู้จัดการ มาดูคนแรกก่อน

พงษ์อนันต์คณะเขตนะคะ อันนี้เชียร์แขกอันนี้ผู้จัดการ

ข้อหาหนึ่งร่วมกัน
ร่วมกันอะไรครับร่วมกันค้ามนุษย์

ค่ะ นะเกินก็สามคนละครับเกิน

นอกจากร่วมกันค้ามนุษย์แล้วข้อหาที่สองยังสมคบ
สมคบ กันค้ามนุษย์ อ๋อ ค่ะ
สมคบกันค้ามนุษย์
ปากกามันทู่ซะละเกินนะเอาอันนี้ดีกว่า
สมคบกันค้ามนุษย์ก็คือสองคนล่ะครับ

พาบุคคลไปเพื่อการอนาจารย์
โดยบุคคลนั้นต่ำกว่า สิบแปด ปี
กว่า สิบแปดปีอายุต่ำ กว่าสิบแปดสิบห้าถึงสิบแปดปีครับ อัน เกินสิบห้า ไม่เกินสิบแปดค่ะ

แม้ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมก็ตาม
ผมเขียนสั้นว่าอนาจารย์
เป็นข้าวให้พักพิงกับที่ต่างด้าว
หลบซ่อนให้ที่ซ่อนเล้นกับคน ต่างด้าว ห้าเปิดบริการ ค่ะ ค่ะ
เปิดบริการสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ได้รับอนุญาตหก หกร่วมกันเป็น ร่วมกันเป็นนายจ้าง เป็นนาย
ลูกจ้างอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงานในสถานบริการ
ร่วมกันเป็นนายจ้างให้เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับทำงาน
เป็นผู้ดูแลกิจการสถานที่ค้าประเวณี

หมายถึงภาพรูปถ่ายต่างนี้หรือเปล่าคะ
ภาพรูปถ่ายว่าเดี๋ยวนี้ส่งไลน์ไง

ส่งไลน์ส่งอะไรรูปถ่ายต่างรูป ของเด็กรูปอะไรเนี่ย ค่ะ
ส่งดังนั้นลักษณะทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ศาลท่านลงเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดแปดข้อหานะครับแปด ข้อหา ค่ะ

ข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์สามคนเนี่ย

แม้ว่าผู้นั้นจะยินยอมล่อไปเพื่อการค้าประเวณี
หรือกระทำการเพื่อการอนาจารย์
ทั้งสามคือมันมีต่างมีกรรม
และยังอยู่ในผิดหลายบทล่ะครับ

สารได้ลงกรรมหนักสุด
หนักสุดก็คือสิบปี
โดนไปสิบปีผู้จัดการ โดนสิบ ค่ะ
เชียร์แขกโดนสิบนะครับ
สมคบกันค้ามนุษย์แต่สองคนขึ้นไป

อนาจารย์โดนกันไปสามปี
ปี สาม ปี สาม ปี
โอ้โหนี่ผมบวกตัวเลขมันเยอะนะ นะครับ เดี๋ยวหนูช่วยบวกค่ะค่ะ
แขกโดนสามเนี่ยเชียร์แขกนี่ผู้จัดการก็โดนสาม อันนี้ อ่าอ่า

ครับรวมทั้งหมดเฮียแขกโดนสิบเจ็ดปี
เนี่ยถูกไหมฮะสิบบวกสี่บวกสาม เป็นสิบเจ็ดนะครับนอกนี้ผู้จัดการยังไม่จบครับ เป็นสิบเจ็ดนะ

ด้าวค่ะ ต่างด้าวนะอนาจารย์ไปแล้ว

ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบแปดก็โดนไปอีกหกเดือน นะครับ อา

ผมไม่มีจุดข้างหน้านะแต่จุดข้างหน้าคือหกเดือน

ครอบครองสิ่งลามกอนาจารย์โดนไปอีกหนึ่งปี
ปีรวมทั้งหมดนะฮะของผู้จัดการนะฮะ

เดี๋ยวผมนับให้ก็โดนไปนี่ทั้งหมดยี่สิบห้าปี
เดือน ถูกไหมครับ สิบสอง เดือนเนี่ย อันนี้ สิบสอง เดือน หก เดือนนะ
เดือนก็เป็นสิบสองเดือนถูกไหมครับ
อันนี้หกปีเจ็ดปีสิบปีสิบสี่ปียี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีนี่อีกปีหนึ่ง
ปี สิบสอง เดือนคือเดือนส่วนเดือนปีส่วนปี

ปี สิบสอง เดือนสำหรับผู้จัดการ
ส่วนพวกเชียร์แขกโดนไปสิบเจ็ดปี

เนื่องจากจำเลยสารภาพก็ลดกึ่งหนึ่ง
หารสองเลยไหม คะ หาร สองครับแต่หารสองเนี่ย
คือให้ดูดีนะฮะสิบปีก็เหลือห้าปี
ปีเหลือสองปีสามปีเหลือปีครึ่งนะครับ
เหลือปีหกเดือน อันนี้ก็เหลือหกเดือน ค่ะ

ถูกไหมครับเหลือสามเดือนอันนี้เหลือสามเดือน
อัน นี้หกปีก็เหลือสามปี อันนี้ปีหนึ่งเหลือหกเดือน จุดหกค่ะ
เดือนส่วนเดือนเอาหกเดือนมาบวกสามเดือนนี้
มาบวกสามเดือนนี้เป็นสิบสองเดือน ค่ะ
เดือนมาบวกหนี้อีกหกเดือน
สองเดือนเป็นสิบแปดเดือนรวมหนี้อีกหกเดือน

ก็เป็นจำคุก สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบสี่เดือนก่อนครับ
ส่วนปีก็คือจำนวนปีทั้งหมดรวมกันแล้วลบกัน
ก็คือเมื่อกี้นี้นะลบกันไปแล้วก็เหลือสิบเอ็ดปี
เดือนส่วนเดือนครับ ปีส่วนปีปีส่วน ปี
ดังนั้นปีเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดปียี่สิบสี่เดือน
หรือ สิบสาม ปีถูกไหมครับ ค่ะ

ยี่สิบหกลบหารสองก็คือสิบสามปี เท่ากันเห็นไหมครับ แล้ว คดีพวกน
ค้ามนุษย์มีครับค้ามนุษย์มี
แต่ว่าคดีอย่างนี้มันได้อภัย
เหตุที่ได้ไปเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่ให้อภัยโทษก็คือ
ช่อกงประชาชนกับข่มขืน

แต่ยัง ไงก็ต้องไปรับ โทษนี้ก่อน นะคะอันนี้มัน เป็นคดีการ ค้าประเวณี
คืออันนี้รู้สึกว่าบางอันอาจจะไม่ได้นะฮะ

ผมต้องไปดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องเด็กต่ำกว่าสิบแปด

ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมฟังว่า
เรื่องพวกนี้อย่าทำเป็นเล่นไป
เรื่องการค้ามนุษย์เป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะขณะนี้เนี่ยรัฐบาลนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กำลังเคร่งครัดเรื่องการค้ามนุษย
และการค้ามนุษย์เนี่ยโอ้โหดาวง่ายเหมือนกับเรื่องอังยี่กับโดนซ่องโจร
แล้วครับเดี๋ยวนี้ค้ามนุษย์เนี่ยผมจะเรียนให้ทราบนะ
มันเยอะมากครอบคลุมปัญหาหลายประการ
คือหลักการง่ายของการค้ามนุษย์นะคุณนิวครับ

ต้องมีวัตถุประสงค์สามต้องมีวิธีการ
ทีนี้สามอย่างเนี่ยผมจะอธิบายสั้นอย่างเช่นการกระทำ ค่ะ
การกระทำยังไงเข้าค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่าย
ค้ามนุษย์ การ กระทำ อืมค่ะ
วิธีการข่มขู่ใช้กำลังช่อฉนใช้อำนาจโดยไม่ชอบไม่ยินยอม

เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
ทีนี้ถามว่าทั้งสามข้อหาเนี่ย
ทั้งสามประการนี้คือองค์ประกอบการกระทำวิธีการวัตถุประสงค์
มีองค์ประกอบสามอย่างทีนี้ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
มีสองอย่างก็โดนแล้วคือการกระทำกับวัตถุประสงค์
การกระทำยังไงเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่าย ค่ะ
โดนฮะ แล้วมีวัตถุประสงค์แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ วัตถุประสงค์
อันนี้แค่สองวัดองค์ประกอบสองอย่างนี้
คือโดนเลยสำหรับ อายุต่ำกว่า ค่ะ

ค้าประเวณีโดนฮะค้าประเวณี สองผลิตและเผยแพร่สิ่งลามกอนาจาร ค่ะ
ทำให้เอาคนมาเอาเด็กมานะ มาถ่าย วิดีโอ ไว้ เออถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอ ถ่าย วิดีโอถ่าย ภาพนิ่ง
โดนฮะ ผลิต ผลิตนะ ผลิตและเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์ล่ะไปลงใน เฟซบุ๊ก ไปลงไอ้นั่นไอ้นี่โดนครับก็โดนเหมือนกัน อ๋อ
บังคับตัดอวัยวะเพื่อการค้า
หรือการอื่นใดเพื่อเป็นการขูดลีดบุคคลนั้น
ไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม

ทั้งหมดเข้าข้อหาค้ามนุษย์
โดยมีองค์ประกอบสำคัญคือการกระทำวิธีการวัตถุประสงค์

คือมีการกระทำเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่าย
วิธีการข่มขู่ใช้กำลังช่อฉนใช้อำนาจโดยไม่ยินยอม

แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
แต่ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่าสิบแปดโดนไปสองก็พอแล้วครับ
เอาแค่การกระทำกับวัตถุประสงค์ก็โดนแล้วล่ะครับ ค่ะ
น่าจะเห็นว่าการค้ามนุษย์เนี่ยครอบคลุมแน่นหนา

เอาเป็นว่าบทลงโทษคุณนิวดูอายุเป็นเกณฑ์
ถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้าโดนไปสิบห้าปี

พูดผิดนะ สิบห้าถึงสิบแปด สิบห้า ปี
ช่วงนี้ ถ้าเกินต่ำกว่าสิบห้า โดน ค่ะ
โอ้หนักขึ้นไปอีก

ถ้าเกิน สิบแปด ปี สิบสอง

ถ้าเด็ก ระหว่างสิบห้าถึงสิบแปดโดนไป
สิบห้า ต่ำกว่า สิบห้า โดน ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ
ผม ถามหน่อยผมถามหน่อยคุ้มหรือครับแม้ว่า จะยินยอมหรือไม่ก็ตาม

อยู่นอกคุกใช้เงินน้อยหน่อยดีกว่ามึง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่อยากจะบอกให้
ท่านผู้ชมได้ทราบว่าการค้ามนุษย์เนี่ยคืออะไร
และการ ค้ามนุษย์ครอบคลุมอย่างไร ค่ะ อา

เพราะบางคนไม่เข้าใจ ซึ่งมันเป็น ค่ะ
นี่ถามว่าไปยืนเชียร์แขกโดนไปสิบเจ็ดปี

ว่าเป็นการจัดหา
เป็นวิธีการ และไอ้กรณีของนาตาลีเนี่ย

ส่วนเป็นผู้จัดการโดนเข้าไป ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย

ค่ะ นี่เป็นกรณีตัวอย่างได้ใช่ไหมคุณชูวิทย์?
แล้วปัจจุบันนี้ยังมีลักษณะแบบนี้เยอะไหมคะในบ้านเรา?

ผมมีแน่นอนผมถึงบอกว่า

ผมให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมากับท่านนะ ค่ะ
คือมูลนิธิที่สมควรที่ได้รับการยกย่อง

ผู้จัดการ ยี่สิบหก ปี

แล้วถามว่ามีไหมเจียแกกไปนะมา
มีเด็กต่ำกว่าสิบแปดหูซิงเลย

ถามว่านี่แหละครับถามว่ามันคุ้มไหมล่ะครับ

คนไปเที่ยวโดนด้วยนะ อ้าวผิดด้วย
เอาผิดด้วยสิครับอย่างกรณีของที่สุพรรณเนี่ยนะ

เป็นอะไรข้าราชการหรืออะไรที่มันเป็น

แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าไปซื้อบริการผิดด้วย
แล้วยังไงครับเอาบัตรไปรูดบัตรเครดิต
นี่นาตาลีนี่ขำจะตายเอาบัตรเครดิตไปรูดรูดเสร็จ
ไอ้แคทเชียร์มันเขียนเบอร์ไว้ ที่สำเนาบัตรเครดิต ค่ะ
ตามตัวถูก ที่เขียนไว้สำเนาบัตรเครดิต

เบอร์ห้าสิบไปเช็คแล้วเด็กต่ำกว่าสิบแปด

คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ยังมีเรื่องของบัญชีรายชื่อ
ที่จ่ายสวยให้กับใครอีกหลายคน
มีใครบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเปิดโพยกันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเค

ชีวิตให้เหนือใคร ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตี
ให้บริการค้าประเวณีแบบนี้
ยังคงอยู่ได้ตำรวจรู้เห็นหรือเปล่า
เขาบอกว่ามีการจ่ายสวยกันจริงใช่ไหมคะ?

หลับตาเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นยังไง

เรื่องการที่จะไปเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ย
มักจะเป็นเรื่องบังเอิญที่จะโดน

แล้วก็เคยบอกว่าเคยไปที่สอนอนี้หาอาศักดา

ถามว่าแล้ว รองประธานสภาที่แก่เนี่ย

เพราะอะไรเพราะว่าตอนหลังไปจับถูก

เพราะว่าคนที่เอาไปนะครับนอนไม่หลับนะ

นอนไม่หลับฮะเพราะว่าไม่ใช่วันนี้

ยุ่งเคยอะไรเกี่ยวข้องกับใครโดนฮะดังนั้นกระบวนการที่ผมมาถึงวันนี้เนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมที่รักครับ
กระบวนการสวยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความเป็นมา ค่ะ
จะไปพูดด้านเดียวผมจะไปด่าตำรวจมันด่าง่าย
ผมพูดได้เลยครับวันนี้ผมก็ด่าเลยครับ
แต่ถามว่าทำไมถึงมีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเออ มันน่าฟังหน่อย ค่ะ ค่ะ
ถามว่าในโรงพักหรือหน่วยงานหนึ่งมีโสหุ้ยไหมมีครับไม่มีได้ยังไงครับ
เช่นการตามจับผู้ร้ายต้องไปตามจับต่างจังหวัดสืบอาจจะไม่มีเงิน
ถามว่าทำไมต้องมีอ้าวไม่มีผมก็ไม่เจริญก้าวหน้ามันเป็นธรรมเนียม
ตำรวจลูกน้องดูแลนายทหารนายดูแลลูกน้อง วัฒน เป็นค่าน้ำใจ
ธรรมไม่เหมือนกันดังนั้นก็จะไปโดนล่ะครับ
โรงพักไหนมีสีเทาเยอะเอามาถามว่าทำไมต้องมีล่ะ
เอ้าแล้วมันจะได้เงินที่ไหนคนดีที่ไหนเขาจะไปจ่ายล่ะ

ทำงานสุจริตเขาจะจ่ายเรื่องอะไรคุณนิวผมไม่จ่าย

สมมุติว่าลองร้านแอร์สุจริตไหมร้านแอร์สุจริตแต่ตำรวจดูดีเฮ้ย
ทำไมมันมีต่างด้าวต่างด้าวมีใบอนุญาตไหม
เอาละยาวละเอาละเห็นไหมเสียภาษีหรือเปล่าเอายาวอีก
เห็นไหมล่ะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตำรวจในท้องที่รู้ดีที่สุด
ค่ะ ดังนั้นก็เหมือนกับนาตาลีล่ะครับบอกว่าตำรวจท้องที่ต้องรู้ดีอยู่แล้วครับ
สวยคือกระบวนการที่หนึ่งนะครับมันเป็นงานที่ซัพพอร์ต
งานที่ตำรวจในแต่ละท้องที่ในแต่ละหน่วยงานทำ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปดสิบแปดโรงพักสอนอทั้งกรุงเทพเนี่ย
เท่ากันหมดสิครับไม่มีใครย้ายอยากจะดิ้นลนไปห้วยขวาง
ไม่มีใครอยากดิ้นรนไปบางลักษณ์ไม่มีใครอยากดิ้นรนไปทองหล่อ
ไม่มีใครอยากดิ้นรนไปวังทองหลางเพราะอะไรครับ
เพราะในพื้นที่ต่างเหล่านี้ล้วนมีสีเทาอยู่ครับ
ธุรกิจสีเทาซึ่งจำเป็นต้องจ่าย
ถามว่าทำไมงั้นไปอยู่ลาดกระบังกับไปอยู่ธรรมศาลากับห้วยขวางก็เท่ากันสิครับ
มันไม่เท่าสิครับเพราะห้วยขวางสีเทามันเยอะ
คนก็เลยอยากจะมาห้วยขวางตำรวจอยู่ห้วยขวางก็สามารถมีเงินมีทองหนึ่ง
เอาไปดูแลพื้นที่ไปดูแลนายเอาไปดูแลโรงพักตัวเอง นะครับ ค่ะ
เอาไปให้กับลูกน้อง
ดังนั้นถ้าคุณนิวแต่ท่านผู้ชมมองเห็นนะเราขึ้นกระดานเลยครับ
ขึ้นกระดานที่เป็นสวยของนาตาลีเนี่ยแหละครับถามว่าทำไมต้องไปจ่ายตมตั้งหกหมื่น ค่ะ
ถามว่าหกหกหมื่นเอ่อเจ็ดหมื่นหก
จะให้คุณผู้ชมดูบัญชีรายชื่อที่ทางนาตารีเขาจ่ายให้ตำรวจหรือก็ จ่ายให้ใครก็ตามเนี่ยนะคะ ครับ
ก็เขาเขียนไว้เนี่ยก็เขียนตามที่เขามีแหละครับเพราะว่าจับมาเจอบัญชีสวยด้วย
ตมเนี่ยมันเขียนว่าอะไรก็ตม ก็คือตมคือ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะไรครับตมมันจะ ตาม ตมตหมดอะไรล่ะมันก็ต้องเป็นตำรวจตรวจคน เข้าเมืองเนี่ ยนะครับ อ๋อ ก็คือ จะต้องมีการ
ลองซูมเข้าไปได้เลยครับอันนี้คือตมเจ็ดหมื่นหกนะครับท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวทำไมต้องท่องเที่ยวท่องเที่ยวเพราะว่าไอ้นาตาลีเนี่ยมันรับนักท่องเที่ยวเยอะ
อ๋ อ มีแต่จีนเข้าไป ดังนั้นมันก็ต้องจ่ายแล้วครับเอาถามว่าห้วยขวางจ่ายไหมเอาห้วยขวางก็ได้อีกนะ
ถามว่าหนึ่งเก้าหนึ่งได้ไหมอ้าวนี่มีอยู่แล้วมีชื่ออยู่สืบหนึ่งใครอ้าวสืบหนึ่งก็คุมห้วยขวางไง
กองหนึ่งกองสองอ้าวก็กองปราบไง เห็นไหมครับ แล้วถามสันติบาลอ้าวสันติบาลก็ได้ด้วยอ่า นะครับ ค่ะ โอ้โฮ
แล้วถามรายชื่อล่ะสม นึกคือใคร ถามผมเนี่ยสมนึกนี่ใครๆก็รู้จักครับถ้าทำงานสถานบริการค่ะ ใครคะ
ถามว่ากองบริการประชาชนที่บชนเขาเขียนว่ากองบริการประชาชนแต่บริการประชาชนที่ไหนล่ะครับ
เขาบริการสถานบริการเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่เก็บใบอนุญาตสถานบริการ
ดังนั้นใครที่เกี่ยวข้องกับอำนาจตรงนี้แหละครับล้วนมีผลประโยชน์มีรายได้ทั้งนั้นแหละครับ
ดังนั้นดศนี่อะไรอะ ลองให้ถามผู้ชมดศคืออะไรเลยครับ ดศคือ
ดอสอมันดดเหรอครับไม่ใช่อะดอสอมันเด็กและสตรีไงล่ะครับ
หน่วยงานกองกำกับการเด็กและสตรีขึ้นอยู่กับนครบาลเนี่ยครับนี่ได้หกหมื่น
ถามว่ารายลับต่างเหล่านี้ท้ายสุดเนี่ยปปทเป็นผู้สอบสวนนะครับ
สอบไปสอบมาไปจับได้ขี้เล็บอยู่สี่คือชั้นประทวน สามสี่ คนโอ้ปาก
พูดปากไม่เต็ม ตอน นี้ยังไม่รู้เลยยังสอบไม่เสร็จเลยครับ ก็ผมเห็นแล้วไหมครับดังนั้นกระบวนโดนอืม
การส่วยอย่าไปคิดว่าจัดการกันง่ายๆและกระบวนการส่วยเป็นการจ่ายเขาเรียกว่าหน้าน้ำร้อนน้ำชาค่าใต้โต๊ะ นะ ค่าเบี้ยบ้ายรายทาง ทำไมครับ คุณผู้ชมครับมีคนไทยเนี่ยเรียกหลายอย่างนะ ค่ะ ครับ เออเบิก ทาง ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องจ่ายคุณเดินผ่านสารพระภูมิแล้วคุณไม่ยกมือไหว้เหรอ
ธรรมเนียมไทยมันต้องยกมือไหว้ถามว่ามีอะไรสารพระภูมิไหมผมก็ไม่รู้
แต่ผมต้องจ่ายเพราะผมทำอะไรที่มันผิดเล็กน้อยหรือว่าการทำผิดมาก
เพราะถ้าทำงานบริสุทธิ์คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายคุณไม่ต้องกลัวนี่ครับ
มันก็มีการปฏิบัติแบบนี้อยู่ในหลายวงการไหมคะ?
มีครับมีครับหน่วยงานต่างแต่ว่าของตำรวจเนี่ยย่อมต้องเกี่ยวข้องเยอะ
ตำรวจมีหน้าที่มือข้างหนึ่งถือปืนมือข้างหนึ่งถือกฎหมาย
ดังนั้นก็สามารถใช้ดุลพินิษฐ์ในการพิจารณาหลายอย่าง
ถามว่าอย่างนาตาลีเนี่ยรู้ไม่รู้ว่ามีเด็ก
ต้องรู้สิครับไม่รู้ได้ยังไงล่ะครับเพราะว่ามีตั้งร้อยสิบเก้าคนเป็นต่างด้าวไปกี่คนนะครับ
มีเมียนมาร์มีเขาใหญ่มีชาวเขาเขาเรียกว่าชาวเขา
แล้วก็มีพวกที่ราบสูงนะครับมีเมียนมาร์มีอะไรต่างเหล่านี้
ต้องรู้ล่ะครับเพราะตำรวจต้องรู้ทุกเรื่องนะครับ
ดังนั้นที่ผมพูดถึงกระบวนการสวยเนี่ยอย่าไปพึ่งว่าตำรวจ

ใครจ่ายค่าคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์

มันไม่มีใช่ไหมน้ำมันเอาที่ไหน

ดังนั้นการว่าการตำหนิตำรวจเนี่ยมันง่าย

เพราะอะไรเพราะไม่งั้นไม่มีคนวิ่งมาห้วยขวางหรอกครับ

มีธุรกิจสีเทาเยอะเขาก็ ต้องจ่าย ค่ะ

ผมก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่า

ก็ต้องตามไปล่ะครับต้องตามไปหาว่า
ท่านได้รับยังไงปปทก็ต้องไปถามกรมการปกครอง
เขาอุตส่าห์ไปจับมานะครับจับไปจับมา

ไม่ได้รับชื่อก็มีอยู่นะครับ

คือปัญหาที่ผมจะคุยในโอกาสต่อไป

บุคคลที่รับเนี่ยก็รับสวยก็

คือมันผิดอยู่แล้วครับ ถ้ารับมันผิดอยู่แล้วครับแล้ว แล้วยังไงคะ
ไม่มีถูกหรอกครับจะอ้างยังไงมันก็ผิดครับ

ชาจับได้เจ็ดสิบโลเอาไปสามสิบห้าโลแล้วหาย
แล้วอ้างว่าสามสิบห้าโลตกน้ำไปไฟไหม้ไปค่ะ
คืออ้างยังไงมันก็อ้างได้แต่ถามว่าผิดไหมมันผิดอยู่แล้วครับ
แต่กระบวนการให้กระบวนการรับเนี่ย

สมมุติว่ามันเขียนชื่อไว้แล้วตำรวจก็มาสอบสวนแล้วบอก
มันชื่อผมเหรอผมไม่ได้ชื่อสมนึกไอ้ผมชื่อสมนึก
แต่มันพูดถึงสมนึกแทร่เล้าหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นคนที่ให้มันต้องมายืนยัน

คุณชุวิตค้างอยู่ เรื่องนึงนะที่จะบอกว่าจะแก้ไขกันยังไงต่อไป ครับ

แต่ว่าคุณผู้ชมคะยังคงมีเรื่องราวอะไร
ที่อยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องก็ยังส่งมาได้เหมือนเดิมนะคะ
หลากหลายเรื่องราวรอให้ได้คลี่คลายกัน
คุณนิวไม่ได้มาเมื่อวานผมแจ้งไปแล้วนะ

เขียนอ่านไม่ออกเขียนมากเกินไป

อยู่ส่งมาว่าจะแล้วเรื่องไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่สำคัญนะ
เรื่อง นี้มันผมว่าลำดับความสำคัญมันคงอยู่ท้าย ค่ะ ค่ะ

หรือว่าที่จอดรถหน่วยงานราชการมันเยอะมันแน่น
ดังนั้นผมก็ต้องคัดเอาเรื่องสำคัญเสียก่อน
เพราะฉะนั้นการส่งจดหมายร้องเรียนของท่าน
หรือการส่งอีเมลท่านต้องให้รายละเอียดกับผมพอสมควรนะ
คุณชุวิตก็ยินดีรับทุกเรื่องนะคะ
แล้วก็คัดกรองทำหน้าที่สื่อมวลชนอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องราวที่คุยกันวันนี้ค่ะเรื่องของความผิดโทษต่างๆ
รวมถึงเรื่องสวยเชื่อเหลือเกินค่ะว่าวันนี้ทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแล้วค่ะ
พรุ่งนี้แล้ววันต่อไปเราจะตาสว่างขึ้นไปอีกนะคะ
ติดตามคุณชูวิทย์ให้ได้ในตีแสกหน้าวันนี้
เราทั้งคู่ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ